ประเทศไทยได้รับหน้าที่จัดการแข่งขันกีฬาเสมือนจริงเป็นครั้งแรกในโลกของใบนี้นะครับ
เพื่อให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมในการออกกำลังกายนะครับ
รวมถึงองค์การสหประชาชาติ
ซึ่งเป็นการจัดกิจกรรมและก็การแข่งขันกีฬาออนไลน์สำหรับเยาวชนทั่วโลก
โดยมีวัตถุประสงค์สำคัญเพื่อนำเยาวชนของโลกมารวมกัน
แล้วก็แลกเปลี่ยนความสามารถทางด้านกีฬาแล้วก็วัฒนธรรมนะครับ
สำหรับกิจกรรมต่างมีการแข่งขันกีฬาทางออนไลน์
เพื่อหาผู้ชนะการประกวดความสามารถพิเศษเป็นต้น
รวมไปถึงกิจกรรมเวิร์คชอปครับเพื่อความรู้ในด้านกีฬาและก็สังคม
คุณหญิงปัธมาลีสวัสตกูลกรรมการคณะกรรมการโอลิมปิกสากล
กล่าวว่างานนี้ถือเป็นงานที่สร้างประโยชน์ให้กับนักกีฬาทั่วโลกนะครับ
ด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า อาจทำให้การเล่นกีฬาต้องหยุดชะงัก
แต่การเล่นกีฬาเสมือนจริงจะทำให้เยาวชนได้มีการออกกำลังกาย
รวมไปถึงเสริมสร้างวัฒนธรรมอันดีเข้าด้วยกันด้วยนะครับ
การนี้เป็นการสื่อ ผ่านทางน้องเด็กและเยาวชน
แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมแลกเปลี่ยนคุณค่าทางกีฬา
แล้วก็การเรียนรู้สู่กันและกัน ไปทั่วโลกค่ะ
ก็ได้เห็นความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันความร่วมมืออย่างดียิ่งค่ะ